ต่อที่ข่าวต่อเนื่องเลยนะฮะ
พูดถึงชื่อปิงนะครับ

ที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐอยู่นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับคุณผู้ชม

ที่บอกว่าขายก๋วยจั๊บอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น

คนท้องคนพิการนะครับกินฟรี

ราชาบายเฮียปิงนะครับอยู่ริมถนนประชาสำราญ

มีลูกค้ามาอุดหนุนแวะเวียนเป็นประจำทุกวันแล้วครับผม
แต่ที่แปลกครับที่ร้านเฮียปิงแห่งนี้นะครับ

มีป้ายเขียนไว้ข้างร้านบอกว่า

ทานฟรี ติดอยู่ทั่วร้านครับ

นายธนากรภูลนิติพร
นิติพรนะครับหรือว่าเฮียปิงเจ้าของร้าน

อยากแบ่งปันน้ำใจเล็กน้อยให้กับสังคม

สามารถเข้ารับประทานอาหารที่ร้านได้ฟรี

คนเข้ามาใช้สิทธิ์ได้ทุกวันครับ

โดยเฉพาะคนท้องเพราะอยากให้เด็กในท้องได้รับสารอาหาร

ตามาดูโลกเป็นเด็กที่มีสุขภาพแข็งแรงต่อไป

และคนท้องจะไม่ใช้สิทธิ์นะครับ
เมื่อพนักงานเห็นแล้วก็จะไม่คิดค่า
อาหารให้ทันทีเหมือนกันนะครับ

คือเป็นการทำบุญนะครับเฮียปิงแล้วก็เล่าอีกว่า
อยากให้สิ่งที่เขาทำเป็นจุดเริ่มต้น

และช่วยเหลือกันในสังคมอีกด้วยนะครับ
โอ้โหแม่ร้านแบบนี้ก็หายากนะครับ

ร้านก๋วยจับราชาบายเฮียปิง

สำหรับคนท้องและคนพิการโดยเฉพาะเลยทีเดียว
เฮียปิงนี่ใจดีจังนะฮะ ครับผม ครับ

ผมจะลองกลับบ้านทีผมก็จะไป
ลองแวะไปดูนะ นะฮะลองดูประชาสำราญ
แต่พี่ทิศเป้ไม่ได้ท้องนะ